หน้าอีกคดีหนึ่งนะครับเมื่อวานเรานำเสนอไปนะครับ
กรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง

แล้วก็เสียชีวิตอยู่คาร้าน

ว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของสามีภรรยา

ตำรวจมาห้ามไม่ให้ทะเลาะกันแล้ว

ตัวสามีไปเพราะตัวสามีบอกว่าอยากจะกลับบ้าน

เอาขึ้นรถตู้กลับบ้านไปส่งถึงท่ารถด้วยนะ
แต่ปรากฏว่าตัวผู้ชายตัวสามีคนนี้

แล้วก็ย้อนกลับมาแทงภรรยาที่ร้านอาหารตามสั่ง
จนเสียชีวิตแทงไปเป็นสิบสิบแผลนะครับ
ตำรวจตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ก็คือนายกฐินหรือว่าแบนกาสาอายุสามสิบแปดปี
เป็นสามีหนุ่มที่ใช้มีดแทงนางวารุณี
แขกเมืองจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยา
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
แล้วก็ภรรยาแก่กว่าตัวสามีนะ

เป็น สิบ กว่าปีนะ สิบสอง ปีนะครับ

หลังจากที่ถูกแทงเป็นสิบแผลนะครับ
นายกฐินถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุ
หน้าร้านขายอาหารตามสั่งในอำเภอน้ำยืน
อยู่กินกับผู้ตายมา๑ปีแล้ว

แล้วก็ผู้ตายชอบใช้ให้เขาทำงานหนัก
ไม่ว่าจะทำงานที่บ้านหรือทำงานที่ร้านอาหารก็ตาม
ภรรยาไม่เคยให้เงินเขาในการใช้จ่ายเลย
และตัวเขาเองยังเคยเห็นภรรยาวัยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย
นำซ้ำภรรยายังเคยแจ้งตำรวจ
ให้มาจับเขาในข้อหายาเสพติดในข้อหาเสพยา

เขาเขียนจดหมายระบายใส่กระเป๋าสะพายไว้

คือตำรวจสายตรวจเข้ามาระงับเหตุทะเลาะวิวาส
ระหว่างสามีภรรยาคู่นี้ได้
แล้วก็ให้เงินห้าร้อยขึ้นรถตู้

เพื่อที่จะแบบเออแยกจากกันสักพักหนึ่งก่อนละกัน
ต้องทะเลาะกันจะได้ไม่มีเรื่องที่ใหญ่โตกว่านี้

แต่สุดท้ายนายกฐินย้อนกลับมานะครับ

แทงนางวารุณีภรรยาจนเสียชีวิต

แล้วก็คุมตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ